เอาเราไปไล่เรียงกันดูค่ะว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นนะคะ
เริ่มที่จังหวัดแพร่ค่ะนางศรีวัยคำร้อยอายุสี่สิบแปดปี
อยู่ที่หมู่สี่ตำบลบ้านกวางอำเภอสูงเม่น
ก็นี่แหละถูกหวยปุ๊บไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันที่สภบ้านกวางเลยค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งใบเป็นเงินรางวัลหกล้านบาท
ซึ่งนางศรีวัยบอกว่าเธอชอบเลขเจ็ดหก
รักเลขนี้มากใจเดียวเลยซื้อมาทุกงวด
แต่งวดไหนเจอเลขอะไรเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
แต่ว่างวดนี้เธอไปซื้อที่ตลาดเนี่ยไปเจอเลขนี้ก็เลยได้มาสองใบ

รู้สึกดีใจเพราะว่าตัวเองตอนนี้ทำงานไม่ได้แล้ว
ประสบอุบัติเหตุรถชนไปหลายปีที่ผ่านมาขาเลยไม่ค่อยดีค่ะ
เดินก็ไม่ค่อยสะดวกทำงานหนักไม่ได้
สามีและลูกชายต้องคอยดูแลเธอมาตลอด
เธอก็เลยอธิษฐานนะคะอธิษฐานทุกครั้งเลยว่า

เพราะอยากจะบวชลูกชายคนโตซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไป

โชคดีมากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคราวนี้นะคะ

เอาล่ะต่อไปไปซื้ออธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานบ้าง

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูต่อค่ะที่ยโสธร
ยโสธรผู้ชายคนนี้นายนรงฤทธิ์จริตต้นนะคะ
อายุ สามสิบสี่ ปี เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานธุรการ
อบตหัวเมืองที่อำเภอมหาชนะชัย
ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ถูกตั้งสองใบนะคะ

นักข่าวของเราก็ไปถามนะไปถามพี่นรงฤทธิ์
เล่าให้ฟังหน่อยสิไปได้เลขมาจากไหน
ซึ่งเขาก็บอกนะบอกว่าเมื่อต้นเดือนผมฝันไง

ทีนี้ผมก็เลยซื้อเลขสลับกันไปสลับกันมา
คุณลองคิดดูเลขเก้ากลับเลขกลับหัวเป็นเลขหกถูกไหม
ก็มองว่าเป็นเลขเดียวกันเขาก็ผมไปกว้านซื้อมาหมดเลย
ด้วยเก้าหกด้วยเจ็ดหกด้วยเจ็ดเก้าด้วย

แล้ววันที่เก้าสิงหาที่ผ่านมาก็ไปกรุงเทพพอดี
ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่มา เจ็ดเจ็ดห้า สี่เจ็ดหก ซื้อมาสองใบ
ถูกรางวัลที่หนึ่งผมก็ดีใจเพราะว่าลงท้ายด้วยเจ็ดหก
ทีนี้ก็จะเอาเงินนี้ไปใช้หนี้ให้กับครอบครัว
จะเก็บให้กับลูกอีกสองคนแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเงินไปให้พ่อแม่ด้วย
นี่เป็นลูกกระตันอยู่แล้วเราก็ถามนะพี่นรงฤทธิ์
ถามจริงพอถูกอย่างนี้สิบสองล้านแล้วเนี่ยลาออกเลยไหม
แต่ยังไงต่อเขาบอกว่าโอ๊ยไม่ผมทำงานอยู่ที่เดิม
เดี๋ยวผมจะเอาเงินนี้ไปต่อยอดไปทำธุรกิจของครอบครัว
แล้วที่ยะโสธรเนี่ยโอ้โหคือมีคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่๑
นี้ติดต่อกันมาแล้วสามงวดนะคุณ
อยากย้ายสำมะโนครัวย้ายย้ายจุฑารัฐ แหม
คือต่อให้อยู่ที่เยอะโสธรแต่ว่าอย่างคุณพี่นรงฤทธิ์เนี่ย

เกี่ยวกับพื้นที่แต่ว่าแหมเผื่อไปอยู่ในพื้นที่ที่คนดวงดีไง ดวงใช้เหรอ

เออแต่ว่าคนอีสานเขาถูกเยอะนะ
อย่างนี้ศรีสะเกดก็ถูกบ้านดิฉัน

ที่สพปรางกู่จังหวัดศรีสะเกดค่ะ
นางมะลิวัลทองหล่ออายุหกสิบปี
ก็นำลอตเตอรี่หมายเลขเจ็ดเจ็ดห้าสี่เจ็ดหกสองใบ

ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
เพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
พี่มริวัลเนี่ยบอกว่าก่อนที่ลอตเตอรี่จะออกนะ

มีพ่อค้าลอตเตอรี่ขี่รถจักรยายนมาถามขายให้ถึงบ้านเลย
คือโชคถึงบ้านโชคถึงที่อะ
ก็เลยซื้อเอาไว้ชุดหนึ่งมีสองใบนะคะ
พอเอามาตรวจรางวัลปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหดีใจจนทำอะไรไม่ถูกนะคะ
แล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีบุญวาสนาขนาดนี้
พอตั้งสติได้ก็บอกว่าจะนำเงินส่วนหนึ่ง
ไปทำบุญสร้างกุศลเอาไว้ภายภาคหน้านะ
สาธุเลยนะคะ ส่วนที่นครนายกกันบ้าง ค่ะ
นายอุดมจำปาอายุสามสิบเก้าปี
หนุ่มอุบลราชธานีพร้อมด้วยภรรยาค่ะ
มาแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภบ้านนานะคะ
หลังถูกรางวัลที่หนึ่งถึงสองใบเป็นเงินสิบสองล้านบาท
ซึ่งนายอุดมเขาเล่าบอกว่าเขาเป็นผู้รับเหมารายย่อย
มาสร้างวัดอยู่ที่หมู่เจ็ดตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยที่สระบุรี
คืนวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
เขาฝันว่ามีเด็กผู้หญิงมากอด
ก่อนหน้านี้ก็ฝันลักษณะนี้แล้วก็มีโชคนะคะ
เคยถูกเลขท้ายสองตัวมาแล้ว
เห็นแม่ค้าเขาตั้งแผงขายลอตเตอรี่อยู่หน้าร้าน
ก็เลยไปซื้อเลขที่ชอบเลยห้าใบ
แต่มีสองใบที่ลงท้ายด้วยเจ็ดหกค่ะ
พอหวยออกหยิบออกมาตรวจดูพบว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งสองใบเลยโอ้โหขนลุกนะคะ
เงินที่ได้มาเขาบอกว่าจะนำไปใช้หนี้ปลูกบ้าน
และซื้อบ้านไม้น็อกดาวน์แทนกุฏิถวายวัด

ยืนยันว่าจะยังประกอบอาชีพรับเหมาต่อไปนะคะ
ค่ะ ส่วนลงใต้ไปที่สงขลากันหน่อย
อันนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องฮือฮาเกิดขึ้นเลย
เพราะงวดนี้มีคนดวงเฮงจากร่างทรงองค์เทพเจ้า

สารเจ้าพระโพธิสัตว์กวนอิมพระพิคเนสวน

ซึ่งเขียนในกระดาษเงินกระดาษทองตรงเป๊ะเลย
โอ้โห นักข่าวคนนึงนี่นี่เขาเขียนไว้อย่างนี้เลย

ก็เลยถูกเลขท้ายสามตัวตรงรับเงินไปเป็นแสนบาทนะ
คาดว่าน่าจะมีคนอื่นถูกอีกหลายคนด้วย
เพราะว่าคือข่าวนี้มันออกข่าวไปหลายสำนัก

ปิดท้ายกับลูกทุ่งสาวใหญ่สุดเฮงคนนี้

เฮงมาตลอดค่ะพี่นางสิริพรอำไพพงศ์
งวดนี้ถูกรางวัลเลขสองตัวตรงเป๊ะ
ตรงเป๊ะเลยกับแปดหนึ่งแปดเก้าทะเบียนรถหุ่นใด
นอหนูขอไข่ แปดหนึ่งแปดเก้า เออ นี่ ทะเบียนของพี่ นางเองเลยนะคะ บอกไม่
มากไม่มาก ร้อยสามสิบห้า ใบเท่านั้นเอง
รับทรัพย์ไปก็เกือบสามแสนนะคะ
โอ้โหนี่เล่นร้อยสามสิบห้าใบ
เออแต่เอาจริงคือทะเบียนรถพี่นางอะ

ตอนเป็นป้ายแดงคนก็ซื้อแต่ก็ชวดไป
แต่พอมารอบนี้ แปดหนึ่งแปดเก้าได้ ป้าย ได้ป้าย ขาวแล้ว มา

เออก็ต้องแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่ทุกคนด้วย
แล้วก็นี่เราแน่นอนพี่นางเนี่ยนะเดี๋ยวงวดหน้าดูหน่อยดีกว่าว่า
พี่นางมีเลขอะไรจะมาบอกกันบ้างหรือเปล่าคะ
รถคันนี้พี่นางเขาบอกว่าขับไปทำบุญบ่อย
ก็เลยแบบว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทำบุญทำทาน
ก็มีโชคมีลาบเข้ามาแบบนี้

เขาก็ถูกจากเลขทะเบียนรถเหมือนกัน คุณทัศนัยนี่ ก็คงต้องให้ใบ้หวยแล้วเหมือนกันนะ เขาไปขึ้นเงินรางวัลหรือยัง
คือถูกบ่อยมาก จริง ๆ บางทีคนเขาไม่ถามหรอกว่า แทบจะหลายงวดอะ
ตามไปแล้วก็ถูกตามกันในสตูดิโอไทยรัฐนี่คือตาม
เดี๋ยวรอดูงวดหน้านะคะแต่พูดถึงพี่นางเนี่ย
คือเขาซื้อบ่อยซื้อเยอะมีคนมาขายให้เขา
ไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศไทยก็ตามหรือไปออกคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตาม
ก็จะมีแม่ค้าลอตเตอรี่มาขายก็คงซื้อเก็บไว้อะ
ก็เลยค่าเฉลี่ยถูกเยอะด้วยนะ
แสดงความยินดีกับทุกท่านนะใครพลาดไปก็ไม่เป็นไร

บอกว่าบ้านข้างถูกรางวัลที่หนึ่งตั้งสิบสองล้าน

เอานะเดี๋ยวงวดหน้าโชคมันจะมาถึงคุณผู้ชมบ้างนะคะ
ใครอยากตรวจสอบเพิ่มเติมก็ดูในหน้าสองนะคะในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ